เพราะแฟนคลับเขาก็แบบด่าผมด้วยนะ

เขาไม่ชอบคนแบบพวกแฟนคลับอะไรเนี่ย

มันมาแรงบันดาลใจของผมอะไรแบบเนี้ย

ไปแล้ว

มันมันมีหลายรายการที่ว่า
ให้เราได้ได้ก้าวต่อไป
แล้วก็แบบได้เกี่ยวประสบการณ์ที่ เราเล่น
หรือเจอระดับโลกอะไรแบบนี้ครับ

ในทีมเขามีแต่ซุปตาร์ทั้งนั้นเลย
เป็นเด็กคนนึงอะที่แบบโชว์ฟอร์มในลีกกับทีมอื่นมาแล้วแบบ

แล้วเรามาอยู่ทีมที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับ
เราจะทำยังไงว่าแบบให้คนไทยเขาได้เห็นว่า
เด็กคนนี้มีของที่จะมาติดมือหนึ่งทีมชาติเลยเนี่ยครับ
เขาก็ให้โอกาสผมกับเต่าสองคนให้ลงไปห้านาที

แมตช์แรกเราเจอท่าเรือเราแพ้ในบ้าน สาม
ตอนนั้นอิหร่านเขาเขาเขาจบรายการเขาคือเขากลับบ้านเลยอะไร
เขาเหลือผมกับเวียดนามสองคน
เขาก็แบบไม่มั่นใจแล้วไม่มั่นใจในตัวผมแล้ว

ผมก็แบบเฮ้ยเอาไงว่าแบบแบบลนแบบจะทำยังไงแล้วว่าแบบเฮ้ยเขาให้โอกาสนี่หว่า
เราก็แบบแสดงให้เขาเห็นว่าเราจะยึดมือหนึ่งให้ได้อะไรเนี่ย

ครูพิษก็ให้มายืนเป็นกลุ่มคุยกันว่า

ตอนนั้นเหมือนแบบผมมสองเทอมสองอะ
เหมือนเพื่อนเขาก็ไปเตะก่อนแล้วแหละเนี่ย
เขาก็ชวนผมไปตอนเย็นเลย

เหมือนเข้าไปแบบไปคุยกับอาจารย์แหละเนี่ยแบบ
ผมขอเล่นด้วยไหมตอนเย็นแหละเนี่ย

ซ้อมได้เกมนึงก็ไปนั่งดูดบุหรี่ข้างนอกเลย
พอผมไปซ้อมได้ประมาณช่วง
พอเรียนเสร็จผมก็ไปหาปลาตอนเย็นแหละเนี่ย

บอกมึงออกมาเลยมึงมาเลยมึงเลยใส่ใส่เสื้ออะไร

จุดเริ่มต้นที่ผมกลับมาเล่นกลับมาเล่นฟุตซอลอีกครั้ง
ก็คืออาจารย์วินิตนี่แหละครับที่พาผมกลับไปเล่นอีกรอบหนึ่ง

มันมีกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่สุราษฎร์ธานีให้ไปเล่น

ก็วันนั้นผมจบจากมสามที่โรงเรียนวิชัยรัตนาคารก็
แม่เขาก็บอกว่านี่นะกำลังจะไปอยู่ที่พระประแดงกันนะอะไรเนี่ย

เขาก็ชวนผมนะผมก็ก็ลังเลกันอะไรเนี่ย
ผมว่าก็ไม่ได้คิดอะไรอะผมเป็นเด็กอะ
แม่ก็ไปขึ้นไปกับพี่กับน้องก็ได้กับพ่อก็ได้
เขาบอกเฮ้ยไปคัดโรงเรียนศึกษานารีดีไหม
ให้ตังค์พันหนึ่งอะผมก็นั่ง นั่งรถทัวร์จาก ที่ระนองมาครับ

คราวนี้ก็ ผมก็ลงลงจากสายใต้
โทรหาเพื่อนประมาณตีสามกว่าๆแล้ว

ก็เหลือเหลือสองร้อยพา

พอรุ่งเช้าประมาณหกโมง

คัดนักกีฬาของโรงเรียนแล้วครับ

สารพัดได้หมดอะ
ผมก็มอบตัวก็ให้อาจารย์เซ็นเลยเนี่ย

เตะยังไงอะประมาณสิบกว่าแมตช์ได้อะ ไปกลับ

ที่ทำทีมอยู่ตอนนั้นบางก็บางสาและบางอาบางวะเนี่ยเขาก็จะให้ไปเรียน
สนามมหาลัยผมและในจุดเริ่มต้นที่ว่าแบบเป็นอาชีพครั้งแรก
ที่ผมต้อง ต้องทำอาชีพให้มันดีแล้วด้านนั้นนะ
ตอนนั้นผมก็แบบกินเหล้าดูดบุรี กินน้ำท่อม
ก็ยังอยู่กับแบงคอกนะ ตอนนั้นก็ยังซ้อมกับพี่หลังอยู่อะไรเนี่ย
แบบเย็นนี้ซ้อมเสร็จผมไปแล้ว ผมก็เลยแบบเอาไงดีวะ

เพราะว่าเรายังแบบใช้ชีวิตวัยรุ่นอยู่ครับ
วัยรุ่นนะพี่แบบกินกินบ้างเที่ยวบ้าง
ตอนนั้นปูปิ๊ดเขากลับมาทำชนบุรีพอดี
แล้วพี่อ๋อคมกิจเขาเหมือนแบบมาติดต่อ

ฟังเขาเรียกผมเข้าไปคุยในบ้านเนี่ย
จะเอายังไงแต่ผมก็บอกกับวังว่า
ผมอยากก้าวหน้าอยากหาประสบการณ์

ผมได้ไปต่างประเทศผมได้เล่นระดับโลก
คราวนี้ผมก็เซ็นสัญญากับชลบุรีแหละ
ก็ต้องแบบทิ้งทุกอย่างที่ไม่ดีอะไร

เนี่ย เพราะติดทีมชาติครั้งแรกตอน
ผมก็ตื่นเต้นมากเลยรายการทีมชาติครั้งแรกของผมเลยเนี่ยก็ตื่นเต้นแต่ว่าผมก็ทำได้

แล้วก็ทำได้พอแมทรอบรองเพิ่งเจอเจอญี่ปุ่น
ผมก็ลงห้าตัวแรกอะเนี่ยผมก็โชว์เลยเต็มที่เลย

แต่เราก็ภูมิใจที่แบบเราทำเต็มที่แล้วตรงนั้น
พอแข่งทีมชาติเสร็จเราก็กลับมาที่ไทย
ผมก็เออแล้วก็แล้วแต่โค้ชเขาอยากอะไรนะ
ผมก็เลยแบบทำยังไงดีว่าแบบให้เห็นให้ให้เสียดายเราอะไรเนี่ย

มาแข่งทีมชาติมั้งตอนไป โคลอมเบียพี่
ตอนนั้นก็ผมก็โชว์ฟอร์มดีนะแบบ
เซฟใน ทีมชาติมากเลยนะ
แข่งเสร็จปุ๊บกลับมามาแข่งอาเซียนต่อ
ได้เก้านาทีมึงหัวไหล่ผมหลุดนะพี่
ผมก็คิดในใจว่าเอาแล้วชีวิตกูจะเอาไงวะเนี่ย

น้ำหนักนี่ตีกลับมาแบบแปดสิบเก้าสิบเลย
ก็ทำร่างกายใหม่

กินเหล้าเหมือนปกติอะพี่มันไม่ดูแลตัวเองอะ

ครูปิ๊ดเขาก็แบบเออแบบถ้ามึงยังเล่นทีมชาติอยู่อะ

เพราะแฟนคลับเขาก็แบบด่าผมด้วยนะ
อ้วนชลบุรีมึงแม่งอะไรอย่างเงี้ย

เขาไม่ชอบคนแบบพวกแฟนคลับอะไรเนี่ย

มันมาแรงบันดาลใจของผมอะไรเนี่ย
ตอนนั้น เหมือนพี่ป๋อมเขากลับมาเป็นนายกสมาคม
คราวนี้เปลี่ยนขั้วแล้วก็เหมือนผมได้กลับมาติดอีกครั้งหนึ่ง
ที่เจออิหร่านเราเราชนะเขา
ตัวผู้เล่นที่เราไปเจอที่เราเคยแพ้มันมาด้วย

ผมก็เลยแบบไปดูใน YouTube ว่าลดน้ำหนักยังไงการกินยังไงอะไรเนี่ย

ควบคู่กับการลดน้ำหนักมันผิดมันผิดหลัก

ก็มีอั๋นอะไรคอยแบบคอยบอกผมอะไร

มาแบบไฟท์กับชลบุรีตลอดเลยเนี่ย

ผมก็ถามเขานะว่าจะให้ผมแบบยังไงแบบ
แล้วสัญญาผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกับผมแหละ
ผมก็เลยแบบเหลือแค่เดือนสุดท้ายแล้ว
ผมก็อยากให้ถีบตัวเองขึ้นขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ถ้าผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ที่เดิม

เป้าหมายในชีวิตผมก็เล่นให้ถึงอายุมันสามสิบแปด สามสิบเก้าผม
ต้องทำร่างกายให้ผมให้แข็งแรงครับพี่
เราก็ต้องไปหาข้อมูลในต่างประเทศ
เพื่อมาปรับรูปแบบในการเล่น
เวลาเราเจอทีมนี้เราก็ต้องไปศึกษาทีมนี้
ว่าว่าเขาเล่นอย่างนี้ทำยังไง

เราสอบทหารเอายศอะไรเนี่ย